ทุกผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพระรูปหนึ่งที่สมุทรสงคราม
ไม่น่าเชื่อนะครับคือหลวงพี่รูปนี้เนี่ย
ก็มีหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากท่านเจ้าอาวาสนะครับ
จะต้องไปตีระคังทุกเย็นในช่วงของเข้าพรรษา
ซึ่งเขาต้องตีเป็นชุดด้วยเข้าพรรษาเนี่ยนะฮะ
วันนี้เราไปพบหลวงพี่มานะครับก็ นิมนต์ว่าลองตีให้ฟังหน่อยอ่า
เขาก็ต้องตีเป็นชุดนะฮะช่วงเข้าพรรษาเพื่อที่จะ
เป็นสัญญาณ ให้พระมา ทำวัด เย็นกัน แล้วจะเอา เอา
ปรากฏว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อสองวันก่อนเนี่ยนะฮะ
ระหว่างที่ไปตีระคังช่วงห้าโมงเย็นเจ็ดกันยายนที่ผ่านมา
มายืนรอที่ใต้หอระคัง พอพระอนุสักษ์ชัยมงคลวัยห้าสิบสี่ปี
ท่านตีละครั้งเสร็จแล้วลงมามันต่อยเลยฮะอืม
ต่อยสามทีนะครับโอ้โห
แล้วก็บอกว่าเนี่ยจะตีอะไรกันนักกะหนาตีระคังเสียงดัง
อย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวลองฟังที่พระท่านเล่าให้ฟังนะครับ
เพราะผมขึ้นไปตีตะคังเขาบอกว่านก
โห นะ
ตอนแรกทีแรกเลยก็ทีแรกเลยนะพระพระเราเล่นกัน
เขาบอกว่าคุณเฮ้ยตีดังหน่อยนิ่มค่อยไป
ผมก็นึกว่าพระรอเล่นผมก็ลงมาถามอะไรอะไร
ทางนู้นเขานึกว่าผมว่าเขา เขาก็เข้ามาทั้งบ้านเลย
เขาก็มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใครเขาพูดแบบนี้
เขาก็มาล่อผม ต่อยต่อยผมนี่ สามที
ผมก็ยังแปลกตัวเองว่าผมไปทำอะไรให้ผมตีละครั้งเนี้ย

ก็มีพระลูกวัดที่เห็นเหตุการณ์นะครับบอกว่าในวันนั้นเห็น
ผู้ที่ก่อเหตุนะครับ ชื่อว่านายพงพัฒน์นะครับท่านผู้ชมครับ
ที่เข้ามาต่อยมาทำร้ายทางพระที่ตีละครั้งเนี่ย
ไม่ได้มาคนเดียวนะมาทั้งครอบครัว นะ มาทั้งครอบครัวเลยนะครับ
มาต่อว่าพระอนุสักเรื่องตีละครั้งเสียงดังนะครับแล้วนายพงพัฒน์ก็วิ่งเข้าไป
ชกพระอนุสักน้องชายของนายพงพัฒน์อีกคนนึง
ก็ยืนคุมเชิงถือก้อนหินอยู่ในมือ ลักษณะเหมือนจะทำร้ายพระด้วย ค่ะ
พระลูกวัดที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับ
เรื่องนี้เป็นกิจของสงฆ์ไม่ได้ตีระคังให้ชาวบ้านเดือดร้อนรำคาญ
หรือว่ากันแกล้งอะไรชาวบ้าน
แบบ แบบเรื่องตีละครั้งอะมันจะตีอะไรมากมายหาว่าพระเล่นยาดูดยาไปตีละครั้งอะไรอย่างเงี้ยการตีละครั้งในพรรษาอะไรเงี้ยแบบ มันต้องทำกันทุกวัดอยู่แล้วอะ แล้วแบบ คนอื่นเขาไม่เห็นเขามีปัญหาอะไรด้วยแหละคือ แบบเราอยู่อย่างนี้เราก็ไม่น่าจะมี
คือวันที่เกิดเหตุอะทางพระเขาคุยกันเลยนะในวัดเนี่ยไปบอกท่านเจ้าวาดเนี่ย
แล้วตกลงกันว่าแจ้งความเลย ไปแจ้งความตั้งแต่เจ็ดกันยานะ
สพเมืองสมุทรสงครามเพราะว่า นายพงพัฒน์เสรีสมนึกอายุยี่สิบเก้าที่ก่อเหตุ
ชกพระเนี่ยเพราะว่าบอกว่าตีระคังเสียงดังเนี่ย

ตำรวจพาตัวมากราบขอโทษ
ขอเข้ามาทางพระที่ถูกทำร้ายเรียบร้อยแล้วนะฮะ

ใช่เนี่ยตำรวจก็ไปควบคุมตัวได้นะครับ
แล้วก็มากราบขอเข้ามาพระที่ก่อเหตุไปเนี่ยนะ
โอ้โหแต่คือมันบ้าชัดเลยก่อเหตุอย่างนี้คือ
คือไม่บ้าก็เมาอะมาชกพระอะเพราะพระตีระคังอะ
ก็อยากรู้นะว่าสติดีหรือเปล่าไปชกพระ
ทีมข่าวก็พยายามจะไปถามในพงพัฒน์นะ

แต่นายพงพัฒน์ไม่อยู่เจอแม่ค่ะ
แม่ชื่อว่านางเจี๊ยบนะคะ แม่บอกว่าก็ตอนนั้นน่ะลูกชายนอนอยู่บ้าน
พอได้ยินเสียงระคังอยู่อยู่ลูกชายก็วิ่งไปข้างนอก
แล้วก็ไปต่อยพระแม่ก็รีบวิ่งเข้าไปห้าม
ปกติลูกไม่ใช่เป็นคนแบบนี้นะลูกไม่ได้อารมณ์ร้อน
วันเกิดเหตุเนี่ยคงทำอะไรไม่คิดก่อน
ลูกยังเด็กเดี๋ยวอายุยี่สิบเก้าค่ะ อายุยี่สิบเก้า

แม่บอกลูกยังเด็กลูกเป็นวัยรุ่น

คือลูกไปทำงานกลับมาถึงบ้านก็สามทุ่มแล้ว
ดึกแล้วแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงระคังอีก
หลังเกิดเหตุก็ขอโทษไปแล้วไงไม่รู้ว่าสังคมต้องการอะไรอีก
เครียดมากเลยนะหลังจากมีข่าวนี้ออกไป
ลูกชายถูกโจมตีมากพอแล้วหยุดเสนอข่าวนี้ได้แล้วมันจบแล้ว
คือปกติลูกเลิกงานสามทุ่มไม่ค่อยได้ยินเสียงระคัง
พอวันนั้นได้ยินเสียงระคังเลยแบบโอ้โหทนไม่ไหว
จะเป็นข่าวอะไรอยู่แค่ตีกันมันมันไม่ได้จะเยอะแยะอะไรมากมาย
ไม่ใช่นิดเดียวแค่อารมณ์ชั่ววูบเด็กกับวัยรุ่นหนูก็รู้นะ

ไม่ลูกพี่ไม่กินเหล้า ไม่กินเลยมัน
ใครวะอะไรอย่างเงี้ยวัยรุ่นอะจะมาใครว่ากูเอง
เขาก็วิ่งไปเลยแล้วแม่อุ้ยก็ตามจับไม่ทัน
แม่ไม่สนใจเพราะว่าทุกคนทุกอย่างไม่เคยมา
เราไม่ได้ไปขอให้กินอะไรสิ่งนั้นเรารู้อยู่กับใจ
เราผิดเรายอมรับผิดแล้วทำไปทุกคนทำไปเพื่ออารมณ์ชั่ววูบ

ใครจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ช่าง
แม่บอกพ่อนี่เครียดมากถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลเลยนะกับข่าวนี้
ก็เหตุผลทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยคุณแม่เขาบอกว่า
ใครจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ช่างท่านผู้ชมเชื่อไหม
แล้วนายพงพัฒน์กับแม่ก็ไปขอขมาไปทำความเข้าใจกับพระที่วัดแล้ว

แม่มันอารมณ์ชั่ววูบได้อะไรได้ก็ว่ากันไปเถอะ